ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะมีหญิงสาวสติไม่ดีค่ะ
ถูกชายในหมู่บ้านในข่มขืนหลังจากนั้นญาติค่ะ
ไปแจ้งความที่โรงพักหนึ่งนะคะแต่ว่าตำรวจบอกว่าต้องไปแจ้งความอีกโรงพักหนึ่ง
ซึ่งเป็นโรงพักท้องที่เกิดเหตุชาวบ้านบอกคนที่เกิดเหตุเนี่ยญาติเนี่ย
บอกว่ารู้สึกว่าเหมือนเจ้าหน้าที่โยนกันไปโยนกันมาไม่อยากทำคดีหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
สุดท้ายเธอต้องทำแบบนี้ไปที่หน้าโรงพักก้มลงแล้วก็กราบ
ป้ายหน้าโรงพักเลยเพื่อร้องขอความยุติธรรมนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
ยุติธรรมมีให้มึงบ่ ความยุติธรรมมึงอะมีให้มึงบ่ ฮะ มึงตายอยู่หัน มึงตายอยู่หันละเออ ความยุติธรรมมีอย่างมีให้มึงบ่อยู่ในเมือง

ความยุติธรรมน่ะมึงมีบ่เอ้ย
มึงเห็นมึงมีสมบัติ
ความยุติธรรมน่ะมีบ่
มีบ่เอ่ยมีบ่

ความยุติธรรมน่ะมีบ่
มีเป็นว่าบ่มีเป็นว่า

เธอพูดคำนี้ซ้ำไปซ้ำมา

ที่ถูกชายในหมู่บ้านในข่มขืนค่ะ

ก้มกราบอยู่หน้าป้าย

คนนี้คือแม่ของผู้เสียหายค่ะ
คลิปนี้ถูกแชร์ผ่านโซเชียล

หลานถูกข่มขืนแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ
โยนไปให้โรงพักที่อยู่ติดกัน

วันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ

อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นผู้ป่วยจิตเวช

ช่วงตอนเย็นแล้วก็ไม่ได้กลับบ้าน

มีการไปแจ้งความคนหายเอาไว้
กระทั่งตามไปเจอ
ว่าลูกสาวที่อยู่ที่บ้านของในปิ๊ก

ญาติของนางสาวช่อก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะคะ

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแวงใหญ่

ต้องไปแจ้งความที่สพชนบท
เพราะว่าเป็นท้องที่เกิดเหตุอะ
ญาติก็เลยเดินทางไปแจ้งความใหม่

แต่ปรากฏพอไปถึงโรงพัก

บอกแต่ว่าแจ้งความไว้ที่แวงใหญ่
แล้วเดี๋ยวให้ตำรวจสภ.แวงใหญ่

ใจมานะ พอมาเจอแบบนี้
ญาติเนี่ยค่ะเขารู้สึกว่าตำรวจโยนกันไปโยนกันมาหรือไม่

หรือเปล่า จนน้าสาวของนางสาวช่อเนี่ยนะ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยไม่พอใจค่ะ
เดินไปทุบโต๊ะตำรวจแล้วก็ตะโกนโวยวายใส่เจ้าหน้าที่
กลางโรงพักเลยค่ะบอกว่าโดนไล่อย่างกับหมู
กับหมา ก่อนที่จะวิ่งออกไปจากโรงพักนะคะแล้วก็ไปนอนสลบที่ข้างถนน
ญาติเนี่ยต้องวิ่งตามกันไปเลยแล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลชนบท
ภายหลังทราบว่าอาการทรุดหนักนะคะจนต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ทีนี้ถามว่าทำไมญาติญาติถึงมุ่งมั่นที่จะแจ้งความเอาผิดกับนายปิ๊กให้ได้
ว่าไปข่มขืนนางสาวช่อจริงจริงนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
ญาติไปเค้นความจริงกับในปิ๊กมาแล้วค่ะ ซึ่งในปิ๊กเนี่ยรับสารภาพว่ามีอะไรกับนางสาวช่อจริงๆ
และได้อัดคลิปคำสารภาพเอาไว้ด้วยอะฟังเสียงในปิ๊กกันหน่อยค่ะ
อืมนี่แหละคลิปนี้เขาก็ยอมรับแหละนะ ใช่ครับ โอ้ก็เหมือนเป็นคำสารภาพ
ยอมรับนะคะทีนี้นางสุดใจเนี่ยน้าสาวของนางสาวช่อเนี่ย
เขาเปิดเผยค่ะว่าญาติไม่ได้อยากมีเรื่องกับตำรวจนะ
เพียงแต่ว่าติดใจที่ตำรวจบอกว่าหลานอายุเกินสิบแปดปีแล้ว
ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วไม่ถือว่าพรากผู้เยาว์
จะไม่ยอมดำเนินคดีแต่ว่าหลานเป็นผู้ป่วยจิตเวทไงคะ
ขนาดคนแก่โดนข่มขืนตำรวจยังรับแจ้งความ
แล้วทำไมกรณีของหลานถึงไม่รับอันนี้เป็นการตั้งคำถามของญาตินะคะ
ทางนี้ตำรวจสภชนบทมีการชี้แจงบอกว่าเรื่องนี้ค่ะ
ทางสพเนี่ยไม่ได้รับแจ้งความก็เพราะญาติเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.แวงใหญ่เอาไว้แล้ว
ซึ่งทางสภชนบทก็ประสานไปที่สภแวงใหญ่แล้ว
ทางแวงใหญ่รับคดีรับทำคดีนี้ไปแล้วค่ะ
ทางโรงพักชนบทก็เลยไม่รับแจ้งความซ้ำซ้อนกัน
แต่ว่าทางญาติใจร้อนนะคะยังฟังคำอธิบายไม่ทันจบ
ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมาซะก่อนอะเดี๋ยวตำรวจคงจะจับมือกัน
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายกันต่อไปนะคะครับ